ที่วันนี้เขามีการนัดรวมตัวกันนะคะในการเดินขบวนค่ะจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใน
ที่จะมุ่งหน้าไปยังบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ก็ทำให้ตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมา
ก็มีการนำตู้คอนเทนเนอร์นะคะนำลวดหนามหีบเพลงเนี่ย
มาขวางมากั้นเอาไว้ขวางทางม็อบนะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
ที่การเดินขบวนจะเริ่มต้นจากอนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะ
ไปยังบ้านพักของ นายกรัฐมนตรี
คุณผู้ชมนี่ค่ะเป็นเป็นภาพที่ทหารนำตู้คอนเทนเนอร์มาจัดวางเรียงเป็นแนวยาวๆแบบนี้ค่ะ
ขนานกับถนนวิภาวดีรังสิตขาออก
บนช่องทางคู่ขนานตลอดแนวด้านหน้ากองพันทหารราบที่หนึ่ง
กรมทหารมหาดเล็กราชวรรลบรักษาพระองค์ที่หนึ่ง
นอกจากนี้ก็ยังมีการวางลวดหนามและก็เชือกสลิงด้วยนะคะ
ในการกีดขวางปิดทางเดินบนสะพานลอยคนข้ามหน้ากองพันทหารราบที่หนึ่งค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าใกล้พื้นที่สำคัญ
รวมถึงบ้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีด้วย ทั้งหมดก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันพื้นที่สำคัญนะคะ อืม ครับ
เนื่องจากกลุ่มเยาวชนปลดแอกเขาประกาศนัดชุมนุมกันในวันนี้
ตอนบ่ายสามโมงที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิ
เพื่อเดินขบวนค่ะไปยังบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งนอกจากการวาง มาตรการวางสิ่งกีดขวางแล้วเนี่ย
ตำรวจนครบานเขายังเตรียมด้วยกำลังพลเนี่ย
ในการที่จะไปดูแลความสงบเรียบร้อย
เบื้องต้นเนี่ยนะคะประมาณสี่กองร้อยด้วยกันค่ะ
สำหรับการจราจรถนนวิภาวดีรังสิตขาออกนะคะ
ช่องทางคู่ขนานมีการถูกปิดการจราจรโดยปริยายตลอดแนวรั้วกองพันทหารราบที่หนึ่งค่ะ

วันนี้พี่จะต้องผ่านต้องใช้ซะด้วยสิ
เอออาจจะต้องวางแผนในการเดินทางเลี่ยงหรือเปล่า ดีครับดีเลย
ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกนะสมมุติว่าเราลงทางด่วนดินแดงมา
หรือว่าเลี้ยวซ้ายมาจากอนุสาวรีชัยสมรภูมินะครับคุณผู้ชมให้วิ่งช่องทางด้านใน
เพราะคู่ขนานเนี่ยจะวิ่งถึงแค่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกใช่ไหม

พอถึงจุดนั้นก็จะเป็นเนี่ยฮะจุดที่เขาเอาตู้เนี่ยไป
ตั้งเอาไว้ หรือถ้าช่วงบ่ายไม่จำเป็นเลยเนี่ย
ขึ้นโทเวย์ไปเลยครับ หรือ ว่าเลี่ยงไป ใช้พหลโยธินแทน ขึ้น โทเวย์เลยดีกว่า
เพราะคาดเหลือเกินว่ารถน่าจะติดนะฮะ ค่ะแต่แต่ถามว่ายังคงไป
โรงพยาบาลทหารผ่านศึกได้ไหม ก็ยังไปได้ ได้ไหมก็ได้
ยังคงไปได้ตามปกตินะคะแต่ ว่าประชาชนที่จำเป็นต้องเดินผ่าน ฮะ
เดินทางผ่านในช่องในช่วงเวลาดังกล่าวบริเวณเนี้ย
ให้เข้าใช้ช่องทางด่วนหรือว่าอย่างที่คุณทัศนัยบอก
ขึ้นโทเวย์ไปเลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวช่วงบ่ายไทยรัฐทีวีจะเกาะติด
เราจะตัดรายงานสดให้ได้ชมกันตลอดช่วงบ่าย
ตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไปจนถึงประมาณสักสี่ห้าโมงเย็น
นะครับก็นั่นแหละเขาเริ่มบ่ายสาม
แต่อย่างที่ก๊อฟบอกไทยรัฐทีวีเข้าตั้งแต่บ่ายสอง
แต่จริงผมว่ามันน่าจะมีความเคลื่อนไหว
ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นมา เออยังไงก็ ที่อนุสาวรีย์ใช่ไหมฮะ
ยังไงก็วางแผนการเดินทางกันสักหน่อย